มาดูอีกหนึ่งหนุ่มนักร้องนะคะที่ต้องบอกว่าโลดแล่นในวงการมาหลายปี

ล่าสุดนะคะเราไปเจอตัวแล้วล่ะค่ะก็เลยต้องคว้ามาอัปเดตกันนิดหนึ่งค่ะ
อย่างที่บอกไปแฟนคลับก็ใจหายเอ๊ะหรือว่าพี่สนจะบ๊ายบายวงการไปแล้วค่ะ
บอกว่าเนี่ยพี่สนตกอาบอย่าไปว่าเขา
ทรัพย์สินที่มีเนี่ยขายทิ้งไปหมดค่ะ
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะคะไปเจอตัวมาค่ะ
พี่สนบอกว่าไอ้น้องพี่ไม่ได้ตกอำบพลึก

ใช่ทรัพย์สินพี่ก็ยังมีเหมือนเดิมเออนะคะ

เพราะอะไรรู้ไหมคะไม่ได้มีคนติดต่อพี่
พี่แจ๊กกะลีนยังเพลงทำสกรูปเลยร้านเขาอะ
อยู่ตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งตรงข้ามคอนโด

ใช่เป็นแบบว่าบาร์แอนด์รีสอร์ท
มีแบบดนตรีเบาโอ้แจ๊กกะลีนเก่ามากโอ้โห
เห็นไหมภาพเก่าอะยุคนั้นอะ ร้านยังอยู่นะคะแต่ว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ โอ้เก่ามาก
ใครจะเมาพี่บ่าวก็ไม่ว่า ใช้ธรรมะเข้าข่มนะคะเรียก ว่าธรรมะบำบัดจิตใจนะคะ จ้า อืม
คนเราเมื่อก่อนนะนะจิตตังค์ไม่ต้องเก็บเอามาใส่ใจหรอกนะ

ไม่ได้ตกอับครับเพียงแค่หายไปจากหายไปจากละคร
ก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นละครมาก็สี่ปีแล้ว
มาแรกเราอ้าวทำไมข่าวออกอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เสียงลือเสียงระว่างยังรับอยู่ครับยังรับอยู่ครับครับ
ได้หมดครับทุกค่ายทุกช่องครับผม

นะคะก็แวะไปเยี่ยมเยี่ยนกันได้นะคะ
ฉันเหมือน พี อาร์ ร้านเขาเลย เหมือนเธอไปทำงานที่ร้านเขาเลย